ในวันที่มีการละเล่นนางกวักเจ้าบ้านจะเตรียมขันห้าซึ่งมีดอกไม้ธูปเทียนของใช้ต่างๆสำหรับการเชิญผีหรือวิญญาณบรรพบุรุษของไทยพวนมาลงนางกวัก ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิง
ส่วนผู้เล่นจะล้อมวงกันโดยมีกระด้งโรยทรายไว้กลางวงแล้วพากันร้องทำนองคำเซิ้งนางกวักอย่างสนุกสนาน
มีผู้เล่นสองคนคอยใช้มือจับหุ่นนางกวักไว้
เมื่อผีลงเข้าร่างนางกวักแล้วก็จะใช้ไม้คานในการขีดเขียนเพื่อตอบข้อซักถามต่างๆของผู้เล่น
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน